คุณเวลาขับรถถ้าเจอทางแยกทางเชื่อม
ต้องระมัดระวังกันให้ดีโดยเฉพาะบริเวณชุมชนที่ไม่มีไฟแดง

เพราะมีการชนกลางลำจนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในพื้นที่ชุมชนนะฮะ
ตรงแยกตรงนี้เลยนะครับวงจรปิด
จากหน้าร้านขายของชำบริเวณแยกมาบเสมอ
ถนนหลังโรงไฟฟ้าหมู่หกตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
ก็จับภาพได้ชัดเจนคุณผู้ชมเห็นไหมครับ
รถเก๋งมาจากทางซ้ายส่วนมอเตอร์ไซค์มาจากทางด้านหน้านี้นะครับ
แล้วก็ชนเข้ากลางรำกับรถเก๋งเลย

สภาพประตูฝั่งคนขับยุบกระจกแตก
มีชายชาวอินเดียเป็นคนขับขี่นะครับ
ใกล้กันก็พบผู้เสียชีวิตเป็นหญิง
ขี่รถจักรยานยนต์มาก็คือนางบุษบาศรีทูปอายุ สามสิบสี่ ปี
สภาพเสียชีวิตคาที่เพราะว่าเธอคอหักนะครับ

ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็คนที่เป็นลูกค้าซื้อของอยู่ที่ร้านขายของชำนะคุณนะ
เล่าด้วยความตกอกตกใจบอกว่ารถเก๋ง
พุ่งออกมาจากซอยอย่างเร็วส่วนรถจักรยานยนต์ก็ขี่มาในทางตรงชนกันตรงแยกพอดีนะครับโดยชายคนขับรถเก๋งเนี่ยไม่ได้หลบหนีไปไหนก็ยืนรอตำรวจในที่เกิดเหตุเพื่อมอบตัวนะครับ
อินเดียขับรถเก๋งก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็ไม่ทันมองรถที่ขี่มาจากทางฝั่งขวาเหมือนกัน

พอถึงตรงกลางปุ๊บมอเตอร์ไซค์มาอย่างรวดเร็ว
ก็ชนเข้ากลางคันนะฮะ
ก็ตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ